ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตหาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ไม่ต้องใช้ความสามารถพิเศษใดเพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ

ต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่จะต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวของคุณ

เกมต่อชีวิต

ครับครอบครัวนี้เวรซ้ำ

ชมภาพชีวิตพร้อมกันเลยครับ

ป้าไปทำงานก่อสร้างกับตา
แต่วันหนึ่งโดนถังปูนหล่นมาใส่หัว
จากนั้นไปหาหมอหมอก็บอกว่าป้าสมองบวม

หลังจากนั้นฉันก็เดินมาตกหลุมอีก

ตอนนั้นปวดขามากเลย
คานขึ้นมาจากหลุมขาเขาป้า

ก็กว่าจะกลับถึงบ้านก็สามทุ่ม
หลังจากนั้นมาขาฉันก็ไม่ดี

ฉันก็ไปทำงานช่วยตาไม่ได้อีก
ยายก็ได้แต่ปลูกผักขายเล็กน้อย

ตาก็หาเงินมาเลี้ยงยายกับหลานสองคน
ซึ่งหลานก็ไม่ใช่หลานเขาแท้หลานของยาย
ปัจจุบันป้าก็อยู่บ้านเลี้ยงหลาน
ปลูกผักเล็กน้อยไว้กิน

ห้าสิบหกสิบบาทไว้ให้หลานไปโรงเรียน
ค่าใช้จ่ายในครอบครัวไม่พอใช้ครับ
ผมก็เลยกลางวันก็ไปทำงานก่อสร้าง

รายได้ก่อสร้างมันได้วันละสามร้อยบาทครับ
วิกหนึ่งทำเจ็ดวันแปดวัน

หัวหน้าเขาก็ว่าทำไงทำงานจะเบิกทุกวันเลยเหรอ

เพราะว่าครอบครัวผมขัดสนอยู่
เป็นรอปภเงินเดือน เจ็ดพัน บาท
พอทำงานหนักมันก็ร่างกายไม่ไหวครับ
พักผ่อนให้เพียงพอจะทำให้หลับยาม
แต่อยู่มาวันหนึ่งสายสวดเขาบอกผมว่า

ทุกวันนี้ผมก็เหลืออาชีพเดียวคือกรรมกรก่อสร้าง

บางวันก็อดข้าว

เพราะว่ามันไม่มีตังค์รายได้หาก็ไม่ได้

ก็ต้องอดข้าว ทั้งยายทั้งหลาน

สงสารแต่หลานสองคนเนี่ย ตากับยายไม่เท่าไหร่หรอกครับ
บางทีหิวข้าวก็มีข้าวจะกิน

เสกเสกสงสารตากับยายกับน้อง
ตาว่า ทำไมเนาะชีวิตลั่นทดอย่างนี้
ปูต้องทนได้ครับ ว่าปูรักตากับยายครับ

หลานสองคนถึงไม่เป็นหลานผมจริงผมก็รัก
ถึงเขาเป็นหลานยายผมก็รักเหมือนกันครับ
สงสารเขาว่าเขาขาดพ่อแม่ไม่มีความอบอุ่น
ก็เลยเป็นพ่อเป็นแม่ให้เขาแหละครับ
เสอยู่กับตากับยาย เสก็มีความสุขดีเหมือนกันครับ
แต่หลานคนโตเนี่ยไม่ค่อยแข็งแรงครับ
เขามีโรคประจำตัวเขาคือมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงช่วยตัวเองไม่ได้
ความจำไม่ค่อยดี เป็นลมชักบ่อย
แต่หนักที่สุดก็คือต้องหามส่งเข้าโรงพยาบาลครับ
ตอนไปกู้เงินมาป้าเอาบ้านกับที่ดินไปจำนำมา
หกหมื่นบาท แล้วก็มารักษาตัว
ตาเป็นคนทำงานคนเดียวป้าไม่ได้ทำ

ทีนี้มันก็ขึ้นต้นทบดอกดอกทบต้นมันก็เลยเยอะ
ตอนนี้ป้าติดหนี้เขาอยู่แสนนึงค่ะ
เรามาลงทุนปลูกผักดีไหมยาย
ยายก็ว่าลองดูก็ลองดูตา
ปลูกผักมันก็ได้ผลดีอยู่ครับ
ใกล้จะได้เก็บไปสองสามวันจะได้เก็บไปขายที่ตลาด
มันเกิดเหตุการณ์เขาว่าพายุเข้า

เน่าเสียไม่ได้ ทำพันธุ์ทำอะไรก็ไม่ได้
ความหวังที่จะมีผักมาขายเอาเงินมาใช้หนี้
เขาซื้อข้าวให้หลานกินก็ไม่มีก็หมดเลย
ก็ได้แต่ร้องไห้กับยาย
เขาบอกว่าสิ้นเดือนเมษานี่เขาจะมายึดบ้านป้า

ผมก็

เขาจะไปอยู่ที่ไหนเวลาเขามายึดบ้าน
บางวันก็นอนร้องไห้ครับ เพราะว่าเราอยู่กันมาตั้งแต่นานแล้วเนาะแต่ยี่

สงสารตัวเองอยู่ครับว่ารักษามรดกของปู่ย่าตายายไว้ไม่ได้
แม่พ่อ ลูกไม่มีปัญญาส่งบ้าน แล้วนะ
หลานแม่หลานของยายนั่น
ก็จะไม่มีที่อยู่แล้ว
ลูกแม่ลูกจะทำยังไงดี
เพราะซ้ำกรรมสัตว์อะไรเกิดขึ้นกับครอบครัวนี้มาโดยตลอด
ทำมาหากินอะไรก็โดนฟ้าฝนกลั่นแกล้ง
จนสุดท้ายไม่รู้จะพูดกับใครหาทางออกไม่ได้
ต้องไประบายความในใจกับดวงวิญญาณของคนที่เสียชีวิตไปแล้ว
ว่าพ่อแม่ ลูกจะไม่มีบ้านอยู่กันแล้วนะ
ครอบครัวของป้าทองศรีอยู่ที่นี่แล้วครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับป้า ลุง สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะเหนื่อยมากไหมครับ เหนื่อยมาก ไม่รู้จะทำยังไงป้า คิดจะสงสารแต่หลานถ้าเขามายึดบ้านป้า
จะไม่มีที่อยู่ลำพังป้าคนเดียวป้ากับตาป้า
หลานสองคนจะอยู่ที่ไหน ป้ามีเงินติดตัวแค่หกสิบบาท ป้าไม่มี จะซื้อข้าวให้หลานกินก็ยังไม่
ทางทีมงานได้บอกกับเราไว้นะครับคุณผู้ชมว่าก่อนจะมานี่ป้ามีเงินอยู่ที่ติดตัวอยู่เนี่ย
หกสิบบาทเท่านั้นทีมงานต้องโอนค่ารถไปให้นะครับ
แล้วก็บอกให้ป้ามาเถอะมาในรายการเกมต่อชีวิตของเรา
เพราะว่าเผื่อยังมีบุญเนอะ
จะได้เงินไปเอาบ้านเราคืนมาได้
บ้านหลังนี้อยู่มานานกี่ปีแล้วครับป้า
ที่ป้าสร้างมาก็เจ็ดปีค่ะ
เงินนี้ได้มาจากไหนครับป้าจ๋า
ลูกสาวกับลูกเขยค่ะเขาส่งขึ้นไปให้ป้าสร้าง
ก็คือเงินได้มาจากลูกสาวและลูกเขยนะครับส่งเข้ามา
ป้าก็เลยเก็บเล็กผสมน้อยแล้วก็เอาเงินตรงนี้ค่อยสร้างบ้านหลังนี้ขึ้นมา

เขาไม่ส่งเงินมาให้ป้า ทีนี้เขาที่ป้ามารู้เขาก็เลิกกันไปแล้วค่ะ

มารู้ค่ะเขาก็ถามหาบ่อย
ทีนี้ตอนนี้เขารู้แล้วค่ะว่าพ่อกับแม่เขาเลิกกัน
เพราะว่าเขาไม่มาหลายปีสามปีเขาไม่มา
แล้วป้าก็มาเกิดอุบัติเหตุด้วยถูกไหมครับ

ก่อสร้างค่ะแต่ก่อนป้าทำงานก่อสร้าง
แล้วยังไงครับพอโดนถังปูนถังปูนเลยอะฮะ
ก็โดนป้าก็สลบไปเขาก็เอาป้าไปฟื้นที่โรงพยาบาล
ทีนี้ก็นอนโรงพยาบาลสามเดือนค่ะ

พักรักษาตัวเป็นเวลาสามเดือนอยู่ในโรงพยาบาล

แล้วก็เทียวไร้เทียวขื่อคือไปดูแลป้าด้วยอะไรด้วย

ทีนี้เท่านั้นยังไม่พอพอออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
ทราบว่ามีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับป้า
ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วป้าก็อีกประมาณสักหนึ่งปีแหละค่ะป้า
ป้าก็ไปตกหลุมป้าไปเยี่ยมแม่
แม่ไม่สบายอยู่คนละหมู่บ้าน
ต้องข้ามต้องข้ามคลองไป
เดิน ไป เดิน เดินไปตอนนี้กลับมาป้าก็ห่วงหลานด้วยห่วงตาด้วย
ป้าก็รีบป้าก็เลยพลัดตกลงไปในหลุม
เห็นบอกว่าหลุมนั้นน่ะลึกเท่าไหร่คะ

ตกลงไปในหลุมนั่นสามเมตร ค่ะ

ไม่มีใครเจอป้าตะเกียกตะกายขึ้นมาเองเลยค่ะ

ก็กลัวป้าก็มันก็มืดป้าก็กลัวป้าก็
ขานี่แหละขาขาเขาข้างซ้ายค่ะ

ก็เลยต้องเอาบ้านหลังนี้ไปจำนองเอาไว้
เพื่อเอาเงินก้อนหนึ่งออกมารักษาตัวเรา

ตอนนั้นป้าไปกู้เขามาเท่าไหร่ครับ
ได้มาหกหมื่นค่ะ กู้มาหกหมื่นบาท

ถูกไหมครับค่ะไปหมดเลยไปหมดเลย

ก็คือไปอยู่กับเจ้าหนี้แล้ว
หลังจากที่พ่อแม่ของเด็กเลิกกันนะป้าจ๋า
ป้าก็คือต้องรับภาระหน้าที่ของเด็กสองคนนี้มา
ค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งหมดเลย
ค่าใช้จ่ายนี้มาจากไหนครับ

เพราะร่างกายยายไม่สมบูรณ์แล้ว มาถามตาพันธุ์บ้าง ครับผม
ตามีหน้าที่ที่จะหาเงินเป็นตัวตั้งตัวตีของที่บ้านเลยใช่ไหมครับ
เป็นตัวตั้งตัวตีครับเพราะว่าค่าใช้จ่ายทุกอย่างมันตกที่ผมหมด
ค่าน้ำค่าไฟค่ากับข้าวหลานไปโรงเรียน อยู่ที่ผมคนเดียวครับ

มาจากที่เราเป็นกรรมกรก่อสร้างนะครับ
เมื่อก่อนเป็นรอพอก็พอใช้ได้อยู่ครับ
พอใช้ดอกเขาเดือนละห้าพัน
เพราะเห็นบอกว่าเช้าทำก่อสร้างจนถึงห้าโมงเย็น
กลับเข้าบ้านอาบน้ำเสร็จพอจะค่ำรอปภเริ่มงานกี่โมงครับ
พอพอเริ่มงานหกโมงเย็นออกหกโมงเช้าครับ

ก็คือเสร็จจากก่อสร้างปั๊บเข้าต่ออาบน้ำเสร็จ

แล้วตาก็ทำอยู่อย่างนี้ ทำมากี่ปีตา ครับ
ปีครับ ทำอยู่อย่างนี้หกปี
ทนเพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อยายนี่ครับ
สาเหตุที่โดนไล่ออกจากรอปภเนี่ย
จริงแล้วเนี่ยด้วยการพักผ่อนละหนึ่งถูกไหมครับตา

พักผ่อนน้อยมากจนวันหนึ่งเกิดผู้คุมมาเจอ

ว่าไม่ไหวแล้วนะ มาทีไรก็หลับทุกที

ลุงไปพักก่อนนะ เดี๋ยวทาง บริษัทเราจะเรียกลุงมาทำงานอีกที
ให้ลุงพักผ่อนก่อนเขาว่างั้นครับ
ลุงพันธ์รู้เลยไหมครับว่า นี่คือการไล่เราออกแล้ว

ก็เลยได้มาทำเป็นกรรมกรก่อสร้างครับทำงานก่อสร้าง
แล้วก่อสร้างอย่างเดียวนี่สุขภาพร่างกายเราก็ไม่ดีด้วย

ครับผม ข้างนี้ไม่ได้ยินเลยข้างนี้ตั้งแต่ลุงหน้ามืด

ครับถ้าไม่ยัดก็ไม่ได้ยินเลยครับ
ต้องเอาก้านสำลีนี่ ก้านไม่ขีด

นะครับอีตรงที่หัวแดงนี่คือที่จุดไฟนะครับที่จุดไฟ
แล้วลุงเขาจะเอาสำลีเนี่ยพันตรงก้านนี้เอาไว้แล้วก็ทำยังไง
ยัดเข้าไปในหูเลยครับ ไม้ขีดยัดหูไว้ทุกวันครับ
ถ้าลุงเอาออกลุงได้ยินเสียงเบา
เวลาช่างเขาเรียกอะไรให้เอาปูนมาหน่อยอิดมาหน่อย ตาก็ไม่ค่อยได้ยิน
วันไหนตาลืมไม่ขีดไปวันนั้นก็ไม่ได้ยิน

ตาไม่ได้ไปเช็คที่ไหนเพราะว่าตามีเวลาไป

สิบเอ็ดค่ะ น้องเสกจะมี ปัญหาสักนิดนึงนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าสมองจะช้าสมาธิสั้นนะครับ
แล้วก็เป็นโรคที่กล้ามเนื้ออ่อนแรง
สองแล้วนะสามนั่นก็คือเป็นโรคชักเกร็ง

เป็นอย่างนี้เลยค่ะเวลาเกงแล้วอย่างนี้เลยค่ะ
ปากก็บิดแข็งลิ้นแข็งลิ้นแข็งปากพูดไม่ได้

เขาก็ร้องบอกว่ายายปวดหัว ปวดหัวปวดหัวหนู

แล้วตอนนี้หนูเป็นยังไงหนูเมื่อยไหมขา

ขาจะบวมเหรออ้าวไม่เป็นไรลูกมาเก้าอี้

แล้วมันก็จะไม่มีแรงเหมือนจะล้มลงไปเลยอย่างนี้เหรอลูก

เวลาพี่ปวดหนูก็ทำอย่างนี้เหรอลูกครับ

กันสองคนพี่น้องอะเนาะ

ห่วงเรื่องอะไร ห่วงตัวที่ใส่หูครับ

ก็ตอนนี้ที่ครอบครัวของตากับยาย
กำลังประสบกับวิกฤตที่หนักที่สุดเลยในวันนี้คืออะไรครับ
เขาจะยึดบ้านนะคะ กลัวที่สุดคือเขาจะมายึดบ้านไม่มีที่ให้หลานอยู่ เจ้าหนี้

หลังนี้ถ้าไม่มีเงินไปให้เขา
ก็เลยต้องมาในรายการของเรา เพื่อที่ต้องการจะมาต่อลมหายใจต่อชีวิตกัน ค่ะ
ค่ะ

คำว่าบ้านที่มีความสุขอาจจะเป็นบ้านหลังเล็ก
แต่ภายในบ้านมีคนที่อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา
ก็คือคนในครอบครัวที่มีน้ำใจต่อกัน

บ้านหลังนั้นก็ถือว่าเป็นบ้านที่มีความสุขได้
แต่บ้านที่กำลังมีความสุขอยู่นี้
กำลังจะตกต้องไปเป็นของคนอื่น
กำลังจะถูกเจ้าหนี้มายึดที่
เพราะฉะนั้นเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของป้าออนกันว่า
จะต่อชีวิตได้ไหมกับการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อรับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ในช่วงหน้าในเกมต่อชีวิตครับ
ตาบอกว่าหนูเป็นคนที่หัวดีมากหนูเรียนเก่งเหรอลูก
หนูเก่งวิชาอะไรหนูคิดว่าหนูเรียนวิชาอะไรเก่ง

อ้าวข้อใด
เขียนชื่อจังหวัดผิด

อาโปเลือกตอบตัวเลือกที่สี่มหาสารคามนะครับ